ไปแบบว่าผัวมีหาวไปนั่งกินข้าวโต๊ะนู้น
มึงทำอย่างนี้กับกูไว้มึงคอยดูกู

เอาตรงนะ ประมาณสองล้านสองล้าน

ก็เลยแบบเฮ้ย มึง
มึงทำอย่างนี้กับกูไว้มึงคอยดูกู

อยากเป็นหมอฟัน อยากเป็นหมอ

แต่เพราะว่าเหมือนว่าตอนเด็กๆเราไม่สวย

ว่า เนี่ยเห็นไหมคนที่เคยว่าเราไม่สวย

คนคนที่แบบว่ารังเกียจเราอะไรนู่นนี่นั่นอะ
มึงดูกูตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย

อาจจะเป็นคนคนที่อยากจะไปแบบว่า
หรือว่าอาจจะเป็น โรงแร

คือ เล่นใหญ่หรือว่าไม่เล่นเลย
ก็ถึงบอกว่าถ้าแต่งตัวก็คือแต่ง สุดไปเลย
หรือว่าก็ใส่ชุดแบบว่าชุดนอนเดินอยู่บ้านเดินแถวบ้านอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะ คืออันเนี้ยคือเป็นแบบอะไรสุดยอดมาก

คือวันจันทร์แรกของของเดือนพฤษภา
แล้วแบบเฮ้ยทำยังไงดีมีเวลาเหลือแบบ สองเดือน

ป่านเลยไปเข้าค่ายออกกำลังกาย
ปังก็ไปที่นั่นออกกำลังกายวันละสามชั่วโมง
ซึ่งปกติอะปั่นกินแต่ของทอดของมัน
นี่คือของโปรดเลยนะ น้ำอัดลมอะไรเงี้ย
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือเราไม่แตะอาหารของทอดของมันเลย

เราก็เลยรู้เฮ้ยจริงๆเนี่ยอันนี้มันสำคัญกับเรามากๆเลยนะ

แบบเหงื่อแตกออกอะไรอย่างนี้มากมายเพื่อ

นี่คือรองเท้า คือเขาอะแบบ ปักจนถึงแบบอย่างเงี้ย นี่คือปักมือหมดเลยนะคะ ค่ะ

ชุดราคาแพงไหมอะ
ตรงๆนะ ประมาณสองล้าน

แต่ป่าไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนเพื่อที่จะเป็นแบบได้ผลตอบแทนทางธุรกิจคืนหรืออะไรอย่างนี้นะ

เขามีความสุขอืม ใช่ เงินคุณป่านเองทั้งหมด ทำไมถึงลงทุนกับแฟชั่นขนาดนี้อะ ก็

เขาอยากลงทุนกับงานแต่งงานอย่างป่านงานแต่งงานนี่ไปเลย

แต่คืองานเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญไง
คือจริงๆเนี่ยเพราะว่าป่านเนี่ยแบบลงทุนขนาดนี้แล้วอะไรขนาดนี้แล้วใช่ปะ
ป่านก็ต้องการแบบ ขออย่างเดียวจริง ๆ เลยนะ ขอรูปรูปเดียวลงอินสตาแกรม
นี่ก็จะเป็นช่างภาพกลุ่มหนึ่งนี่ก็จะเป็นช่างภาพอีกกลุ่มหนึ่ง
โชคดีมากอยู่ตรงนั้นมีรู้จักช่างภาพคนหนึ่ง
แล้วก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็หันมาอีกฝั่งหนึ่ง

พอช่างภาพคนหนึ่งเริ่มเนี่ยคนอื่นก็เริ่มต่อ

คือสวยมาก moment นั้นนี่คือแบบ
คุ้มโคตรที่ออกกำลังกายไปไม่กินของมันไปอะไรเงี้ย

คืออยากจะบอกว่าป่าไม่ใช่ดารา
เราก็คือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันคนหนึ่ง
เราไม่ได้กลัวว่าเราไม่ต้องมาใส่ชุด

อยากฝากถึงน้องๆธรรมดาปกติมากกว่า
เด็กๆ หรือคนไทยทั่วไปที่มีความฝันนะคะ

การที่จะเริ่มต้นไปถึงจุดหมายตรงนั้นทำยังไง

แล้วเราเราเรามองว่าเราก็แก้ปัญหาจุดต่อจุด
เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นนานเนี่ยก็จะไม่ได้เริ่ม
ถ้าเริ่มถ้าเริ่มไปปุ๊บเราไม่ประสบความสำเร็จ
แต่เราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้น มันก็ไม่ใช่การเสียเวลา
เพราะว่ามันก็เป็นการเรียนรู้